ว่าคุณวิโรธเนี่ยจะบอกว่ายังไง

ก็พูดถึงข้อบังคับข้อที่ สี่สิบเอ็ด
และพูดถึงเหตุการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไป

แต่ผมอยากจะอภิปรายนะครับ

บุคคลคนเดียวกันแท้

สิ่งที่เคยพูดเอาไว้ก็เปลี่ยนได้

จะพูดในรัฐสภาแห่งนี้

แม้ว่าในวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนา
ปีก่อน จะมี

แต่ปัจจุบันครับคนคนเดิม

ผมขอท่านประธานเปิดคลิป
แล้วผมขออนุญาตไว้แล้วเปิดคลิปดูฮะ ครับ
คุณวิโรจน์ครับ อยากให้ได้ข้อสรุปเลย

คิดว่าไม่จำเป็นต้องมาปิดสวิตช์

ผมยังอยากเห็นท่านอยู่ครบเทอมอีกสองปีข้างหน้า

ท่านไปรวมกันให้ได้สักสองร้อยเจ็ดสิบ สามร้อยเสียง
ส วก็ไม่มี ปัญญาไปทำอะไรหรอกครับ ผมอยากให้ให้ผมนิดเดียวครับนิดเดียวครับ
ในการไปโหวตค้าน ที่ สภาแห่งนี้ ผมว่าคง คง คงคงไม่ต้องเปิด
เห็นว่าผู้นั้นอยู่ในบัญชีรายชื่อ

เชื่อ อ่าอย่างนี้ครับไม่เป็นไรครับ

เดี๋ยวคลิปนี้นะผมบอก ประชาชน เดี๋ยวผมจะอัพโหลดคลิปครับใน Facebook ท่านประธานครับ ขออนุญาตประท้วงครับ

ครับ ขออนุญาตประท้วงครับ นะฮะ แล้วก็ลองไปดูกันได้นะครับ

คลิปเมื่อสักครู่เนี่ยสมชายแสวงการ
นุญาตเนี่ยท่านประธานให้ลบออกถอนครับ

ครับคุณ นะครับ ขออนุญาตท่านประธานช่วยกรุณา สม

ผมก็ด้วยความเคารพท่านประธานมาตลอดครับ ท่านประธานครับ
ท่านประธานครับผมขอใช้สิทธิพาดพิงครับ

แสวงการถอนคำพูดที่ได้พูดเอาไว้นะครับ

เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนนะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถ้าท่านถอน เมื่อสองปีก่อนผมก็ถอนเหมือนกันถอนกับถอนแรก

ถอนได้ครับท่านท่านถอนคำพูดที่ท่านพูดไว้

คุณก็ไม่ได้ขออนุญาตต่อประธานก่อน

ผมขออนุญาตท่านประธานเรียบร้อยแล้วครับ
ผมกรอกแบบฟอร์มแล้วขออนุญาตท่านประธานไปที่เรียบร้อยแล้วครับผมเสียหาย ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปาก
เปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ